กับกิจกรรมที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชม

กอบการร้านค้ากับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิดสู้โค วิด
วันนี้นะคะแนะนำเป็นร้านนี้เลยน้ำพริกฝีมือคุณแม่
สูตรนี้ตั้งแต่รุ่นคุณยายแม่ของแม่อีกทีนะ

พริกมะนาวนี่ใช้จากสวนของเขาเองไม่ห่วงเครื่องไม่ใส่ชูรสนะจ๊ะ
ตำใหม่แซ่บเวอร์ทุกออเดอร์ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
รวมถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบพริกเกลือไม่ใส่น้ำปลา
น้ำพริกเห็ดเข็มทองมังสวิรัติก็ทานได้
ปลาร้าสับผัดสุกก็มีน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วน้ำส้มตำปลาร้าก็มี
เป็นสูตรเด็ดของทางร้านคือมีหลากหลายเมนูให้คุณเลือกมากเลยนะคะ
คุณจะซื้อไปคลุกทานโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มเติมก็อร่อยเลย
สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการรับประทานด้วย
ใครสนใจจะสั่งซื้อก็แคปช่องทางการสั่งที่หน้าจอเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับใครที่จะสั่งมาทานแล้วอย่างนี้
คืออยากรู้ว่ามีร้านอะไรอีกไหม
ไทยรัฐทีวีจะฝากร้านส่งภาพมา
หรือถ้าอยากจะไปสั่งของในนั้นก็ดูเอาได้
มีมากมายหลายร้านที่เราฝากเอาไว้นะครับ